หน้านี้คุณผู้ชมจำได้ไหมคะเราเคยนำเสนอไปเรื่องผับแห่งหนึ่งที่ชลบุรี
คือพอแหม่สถานที่บันเทิงเนาะมันก็มีแอลกอฮอลพอเล่าเข้าปาก
คนข้างในก็คอมเมนต์กันทะเลาะกันบ้างนะคะ
กาดเนี่ยก็ต้องเข้าไปห้ามปรามเพื่อไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้มันบานปลาย
มีกาดคนหนึ่งเข้าไปห้ามเหตุทะเลาวิวาสในผับ
ก็โอเคนะไม่บานปลายจบกันด้วยดีเลิกรากันไป

หนึ่งในกลุ่มคนทะเลาะวิวาสเนี่ยเหมือนไม่พอใจกาดนะคะ

เรื่องนี้เพื่อนของกาดประจำสถานบันเทิงเขาก็บอกว่า
โดนย้อนกลับมาทำร้ายจริงเนี่ยแล้วก็เปิดคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดูด้วยเห็นไหม
เนี่ยคุณดู ฟันอย่างนี้เลย
นักท่องเที่ยวก็แบบนักเที่ยวก็ยืนอยู่ตามหน้าร้าน
มันเป็นช่วงเวลาเนี่ยตีสองกว่าผับปิดพอดีอะค่ะ
อยู่ก็ตามมาแล้วก็ฟันหัวเขาแบบนั้นเลยนะคะ
อันนี้เป็นสถานบันเทิงริมถนนศรีราชานครซอยหนึ่ง
คือเพื่อนเนี่ยเอาคลิปนี้มาเปิดเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เหตุการณ์มันเกิดวันพุธที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ผู้ชายคนนึงถือมีดสปาต้าค่อยเดินมาเนี่ย
ผู้ชายที่ใส่เสื้อคล้ายลายสก๊อตรองเท้าสีออกชมพูแดงเนี่ยค่ะ
ถือมีดมาแล้วก็เข้ามาทางข้างหลังด้วยนะ
แล้วก็ฟันหัวนายรัตนพลปัญญาเครือวัยยี่สิบสี่ปี
กาดของที่เที่ยวแห่งนี้จนบาดเจ็บสาหัส
ซ้ำด้วยก่อนจะวิ่งไปขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วขี่หนีไป
อุดมศักดิ์เอี้ยงเถื่อนเพื่อนรุ่นน้องของนายรัตนพลผู้บาดเจ็บเนี่ย
เอาคลิปนี้มาเป็นหลักฐานแล้วบอกว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
คนก่อเหตุเนี่ยโทรมาหานายรัตนพลด้วยบอกว่า
ให้ไปหาที่สถานบันเทิงอีกแห่งใกล้กัน

จังหวะนั้นเนี่ยผู้ก่อเหตุก็มีอาการเมาเหล้าอยู่แล้วด้วย
ทางกาดเลยขอให้นายรัตนพลช่วยห้ามปรามหน่อย

ซึ่งผู้ก่อเหตุก็ยอมลงจากโต๊ะแต่โดยดี
แล้วอยู่ผู้ก่อเหตุก็ชกต่อยนายรัตนพลเพราะไม่พอใจเฉยเลย

แต่ผู้ก่อเหตุสู้ไม่ได้ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป

แล้วก็เนี่ยตามคลิปเลยคุณผู้ชมดูสิ
ควักมีดเข้ามาด้านหลังเขาแล้วก็ฟันเลย
ด้านตำรวจนะบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็เรียกตัวคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำ
แล้วก็แจ้งข้อหากับผู้เกาะเหตุเพื่อดำเนินคดีด้วย